แต่ว่ายังไม่หมดหรอกคุณผู้ชมเรื่องความเชื่อความศรัทธายังมีอีก
เดี๋ยวพาไปทำพิธีเททองหล่อพระนะคะรวมไปถึงไปดูเรือไม้ตะเคียนกันค่ะ
ไปที่แรกกันก่อนนะคะที่จังหวัดชัยนาธ
ที่วัดหลวงพ่อผอมอำเภอสรรคบุรีค่ะ
ชาวบ้านพากันไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากเรือไม้ตะเคียนทองและเรือไม้สักทอง
อายุรวมกว่าห้าร้อยปีเลยนะ เพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยนะเขาบอกว่ามีคนที่ได้โชคได้ลาบจากการมาไหว้เรือไม้ตะเคียนทองเนี่ย
กันเยอะเลยโชคดีกันไปกว่ายี่สิบงวดเขาว่าอย่างนั้นน่ะ
โดยนางสาววาสนาเฉลยไขอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นสาวชาวสิงห์บุรี
บอกว่าเมื่องวดที่แล้วนะเธอถูกรางวัลลอตเตอรี่
หลังจากที่มากราบไหว้ขอโชคลาภจากเรือแม่ตะเคียนนี่แหละ
ได้รับทรัพย์ไปเป็นหลักแสนก็เลยนำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ตะเคียน
ตามที่ได้บนบานสารกล่าวเอาไว้นะก็โชคดีล่ะ
แต่ก็ไม่รู้นะว่าครั้งนี้มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
อาจจะแบบขอมาทั้งชีวิตถูกครั้งนี้ครั้งเดียวก็ได้

บางคนเนี่ยขอมาทั้งชีวิตเคยถูกแค่ครั้งเดียวเออ
ใครรู้ไหม คนข้างๆคุณใช่ไหม เอ้ ย สองข้าง เบา
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงนะส่วนอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปที่วัดนิคมธรรมารามอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านจำนวนมากไปร่วมพิธีเททองหล่อพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร
พระพุทธรูปประจำอุโบสถภายในวัดอืม
และที่นี่ยังมีการสวดสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเบิกโชคลาภแก่ผู้ร่วมพิธีด้วยนะ
ครับชาวบ้านเนี่ยให้ความสนอกสนใจอย่างมากโดยเฉพาะดูโอ่งเงินโอ่งทอง
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วอ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ไง
ก็มาดูเพราะว่าโอ่งเงินโอ่งทองเนี่ยมีเทียนปักอยู่นะ
พระท่านก็ทำพิธีดูกันไปนะการประกอบพิธีต่าง
พระท่านก็มีการทำในรูปแบบต่างกันไปหลายคนเขาก็แอบนำน้ำมนต์ในโอ่งเนี่ย
ไปดื่มไปกินไปปะพรมตามตัวเพื่อเชื่อว่าจะช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากชีวิต
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันจริงแต่บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องความสะอาดสะอ้านด้วยนะ
เข้าวัดก็ได้ทำบุญนะ อันนี้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ
ก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน สบายใจแหละ คิดอย่างนั้นดีกว่า
เข้าวัดก็ไปทำบุญไปเสริมสิริมงคลกันนะคะ